ผู้ชายคนหนึ่งค่ะรู้ว่าเมียรักปันใจไปให้ชายอื่น
ขณะที่ลูกหลับอยู่
ก็คือแทงคอเมียต่อหน้าลูกเลย
ลุกขึ้นมาด้วยนะมานั่งมองอยู่นะครับคุณผู้ชม

เมื่อวานจริงเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมา
หลังก่อเหตุเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยก็หนีค่ะนั่งรถทัวร์หลบหนีไป
เมื่อวานตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวมาได้
วันนี้นำตัวผู้ชายคนนี้มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เป็นภาพนิ่งที่เมื่อวานนี้ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวมาได้
หนีไปพร้อมกับลูกชายวัยเจ็ดขวบนะคะ
เป็นตำรวจสภเมืองหนองบัวลำพูค่ะ
ควบคุมตัวนายนาราอายุสี่สิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาที่ใช้กันไกลแทงคอนางกิติพรอายุสามสิบสองปี

วันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภายในห้องเช่าในพื้นที่ตำบลหนองมัว
อำเภอเมืองจังหวัดน้องบัวลำพูคือนายนารา
ก่อเหตุเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาช่วงค่ำ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวมาได้
ส่วนนี้ค่ะเป็นภาพวันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผน
ทีนี้นายนาราให้การกับตำรวจบอกว่า
อยู่กินกับเมียรักผู้ตายมากว่าสิบปี

ก่อนหน้านี้ตัวเขาเองไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
จนกระทั่งกลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดสกลนคร
ส่วนตัวผู้ตายไปทำงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ที่จังหวัดน้องบัวลำพู พอทำไปได้ไม่นานค่ะ
ผู้ก่อเหตุไปพบว่าผู้ตายมีท่าทีเปลี่ยนไป
ก็คือเมียรักของตัวเองมีท่าทีเปลี่ยนไป
ก็เลยตัดสินใจเอาล่ะจากที่เคยแยกกันอยู่
ขนข้าวขนของหอบลูกชายวัยเจ็ดขวบ
มาอยู่กับภรรยาที่ห้องพักที่หนองบัวลำพู

ก็มาพบว่าผู้ตายติดต่อกับชายอื่น

มีผู้ชายมาหาที่ห้อง
ผู้ตายบอกว่าเป็นคนรู้จักกินข้าวกันเฉยไม่มีอะไร
ผู้ตายหายไปกับผู้ชายคนดังกล่าวสุดท้ายก็กลับเข้ามา

และเห็นว่าผู้ตายตอนที่สอบถามเหมือนกับว่าห่วงกระเป๋าผิดปกติ
โทรศัพท์ก็ไม่ให้ดูสุดท้ายคุณนาราคนที่ก่อเหตุเนี่ยแย่งมาดูค่ะ
แย่งกระเป๋ามาดูไปพบหลอดลักษณะเหมือนอุปกรณ์การเสพ
แล้วก็มีกลิ่นคล้ายกับยาบ้าในกระเป๋าด้วย
พอสักประมาณสี่ทุ่มคืนวันเสาร์

ตอนนั้นก็เลยพยายามที่จะคุยเพื่อเจรจาปัญหาดังกล่าว
ว่าจะเอายังไงผู้ตายตอบมาบอกว่า
จะเลือกอยู่กับผู้ชายอีกคนที่เขาเพิ่งคบด้วย
ทำให้คุณนาราเนี่ยเกิดอารมณ์โมโหไปคว้ากันไกลตัดกระดาษที่วางไว้บนหัวเตียง
ลุกข้ามร่างของผู้ตายไปคว้าคอผู้ตาย
ลากลงมาข้างเตียงแล้วใช้กันไกลแทงเข้าไป
ตอนนั้นผู้ตายบอกว่าอย่าทำแม่ผิดไปแล้ว
ก็คือภรรยาบอกนะบอกว่าผิดไปแล้ว

แต่สุดท้ายผู้ตายต่อสู้
ลากไปจนถึงหน้าห้องน้ำผู้ตายหยุดดิ้น
จังหวะนั้นเองค่ะมองไปที่ลูก
พบว่าลูกอายุเจ็ดขวบลุกขึ้นมาจากที่นอนหลับอยู่นะ
ลุกขึ้นมานั่งดูก็เลยบอกลูกบอกว่าลูกเก็บข้าวเก็บของเถอะ
แล้วตัวเองก็เข้าไปอาบน้ำพาลูกขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีค่ะ
ส่วนกันไกลที่ใช้ก่อเหตุเอาไปทิ้งไว้บนเขา
แล้วก็หนีไปอุดรธานีแล้วก็หนีข้ามจังหวัดไปที่สกลนคร
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปขายแล้วก็นั่งรถทัวร์หลบหนี
คิดว่าจะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานคร
แต่ว่าสุดท้ายถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้
ระหว่างเดินทางก็คือจับกลุ่มตัวได้ที่นครราชศรีมา
ไปสอบถามนางไพวันแม่ของผู้ตาย

เพื่อขอรับหลานไปดูแลที่บ้านที่จังหวัดสกลนคร
คุณแม่ของผู้ตายพูดสั้นบอกว่า
รู้สึกเสียใจที่ลูกสาวถูกฆ่าตายก็ถือว่าเป็นเคราะห์ของลูกละกัน
ในส่วนของคดีความก็ไม่ติดใจอะไร
ชื่นชมตำรวจที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายอย่างรวดเร็ว
ส่วนศพค่ะเจ้าหน้าที่นำไปตรวจพิสูจน์ที่
นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นต่อไปนะคะ